คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะผู้ชายคนนี้เขาขับรถไปอยู่ตุ้ม
อะไรตุ้ม ตุ้มคือระเบิดค่ะพลึบคืออะไรไฟลุกแบบนี้เลย
แล้วเนี่ยรถคันนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นแท็กซี่
แล้วก็เปลี่ยนป้ายอะไรเรียบร้อยทำสีใหม่เรียบร้อยแล้ว
กำลังขับรถจะไปต่อภาษีระหว่างทางเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

นี่ตรงถนนพหลโยธินขาเข้าช่วงสะพานข้ามคลองรังสิตประยูรศักดิ์
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ไฟที่มันลุกไหม้อัลติสสีขาวเนี่ย
คันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครรังสิต
ต้องฉีดน้ำแบบนี้ค่ะสกัดอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
ไฟก็ดับลงระงับเหตุได้แต่ดูสภาพรถสิ
เห็นไหมต้องฉีดไปถึงห้องเครื่องแบบนี้

ใช่ถามคนขับกันหน่อย
คนขับเนี่ยหนีเอาตัวรอดมาได้แบบบุดหวิดเหมือนกัน
นี่คนนี้นะคะคือนายมานพเพิ่มภูมิ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมทำงานอยู่อู่ซ่อมรถ
อยู่ใต้ทางต่างระดับคลองประปาถนนซ่อมสร้าง
ผมเอารถคันนี้นะออกมาจากอู่
จะไปเอาไปต่อภาษีที่ขนส่ง

แล้วพอปลดมาเป็นป้ายขาวก็มีการทำสีใหม่
แล้วก็ตรวจสภาพต่อทะเบียนถูกไหม

ขับมาตรงสะพานข้ามคลองรังสิตจู่มาตุ้ม
ระเบิดค่ะแล้วไฟก็ลุกไหม้พลึบขึ้นมาเลย
ผมเนี่ยนะรีบจอดรถเลยเอาตัวรอดไว้ก่อน
หนีตายออกมาก่อนแล้วก็โทรไปบอกเจ้าของอู่
บอกเฮียมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
อยู่ดีมันระเบิดแล้วไฟมันก็ลุกท่วมเลย
รวมถึงเจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยประสานรถน้ำ
มาฉีดแบบนี้ตำรวจถ่ายรูปเอาไว้แล้วนะคะ

ต้องยกอัลติสสีขาวคันนี้ไปเก็บก่อน

มีทรัพย์สินราชการไหมพวกเสาฟงเสาไฟไม่มีนะคะ
ข้าวของของประชาชนรถรถไม่มีนะคะ
มีแค่คันนี้คันเดียวที่เสียหายนะคะ

แล้วก็เปิดการจราจรให้สัญจรได้ตามปกตินะคะ